กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปภาพรวม
พื้นที่ที่ประสบภัยจากพายุปะบึกนะคะ
ภาพรวมทั้งหมดมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า หกแสนคน
แล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวจะลงพื้นที่พรุ่งนี้นะคะ
จะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
ส่วนคนการเมืองก็ลงพื้นที่เหมือนกันไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ถึงแม้ว่าพายุปะบึกจะอ่อนกำลังลงสลายตัวไปแล้ว
แต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงยังคงต้องระวังอันตราย

เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
น้ำท่วมขังในที่ลุ่มต่ำได้

ในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่รับความเสียหาย
ตอนนี้สั่งการให้แต่ละจังหวัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป

ฟื้นฟูซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง
เยียวยาผู้ประสบภัยตามระเบียบของทางราชการ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเจ็ดมกราคม
นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จะไปสำรวจพื้นที่แหลมตะลุมพุก
แล้วก็ที่ริมแม่น้ำปากพนัง

แล้วก็จะไปสามแยกเนินตาขำ

พบปะผู้ประสบภัย สองพัน คน
ไปตรวจระบบเตือนภัยของกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า
และเดินทางไปตรวจสภาพความเสียหายที่แหลมตะลุมพุก
คนการเมืองก็ลงพื้นที่กันเหมือนกัน
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ก็จะไปเยี่ยมเยี่ยมประชาชนที่นครศรีธรรมราช
แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ค่ะ

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย

ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็นำถุงยางชีพ
ที่รวบรวมจากศูนย์รับบริจาคของพักเพื่อไทย สามสิบ เขตทั่วกรุงเทพ
มอบให้กับผู้ประสบภัยจากพายุปะบึก
ไปที่ตำบลปากนครอำเภอเมือง

และศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติศูนย์อนามัย สิบเอ็ด
คุณหญิงสุดารัฐบอกกับประชาชนที่ไปรับฟังความเดือดร้อนในวันนี้

แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะกลับไปประสานหน่วยงานราชการองค์กรต่าง
บุคคลที่มีความพร้อมก็จะระดมความช่วยเหลือ
แล้วก็จะลงกลับไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ต้องช่วยกันนะฮะ
อันนี้มาคิดกันไม่ได้หรอกว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนอะไรยังไงนะ
ตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันหมดเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะนะครับ

วันพรุ่งนี้นะฮะจะมีการจัดรายการ
เพื่อรับการบริจาครับน้ำใจจากทุกภาคส่วนนะครับ
ในการช่วยเหลือชาวใต้ที่ประสบอุทธกภัยนะ
ประสบปัญหาจากพายุใต้ปลาบึกนะครับ
โดยนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรีบอกว่า
วันพรุ่งนี้ตอนค่ำนะครับรัฐบาลร่วมกับทุกภาคส่วนจะจัดรายการพิเศษ
ชื่อรายการรวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้นะฮะ
นายกก็จะมาร่วมรายการด้วยเพื่อรับมอบเงินบริจาคด้วยตัวเองนะฮะ
เดี๋ยวท่านก็รอติดตามค่ำพรุ่งนี้กันแล้วกัน ค่ะ
รายงานสถานการณ์พายุปะบึกล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบในภาพรวมทั้งหมดคือ สิบแปด จังหวัด เก้าสิบ อำเภอ
ประชาชนได้รับผลกระทบ หกแสนเก้าหมื่น คนโดยประมาณนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสามรายค่ะศูนย์หายหนึ่งราย
พื้นที่ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากมีน้ำท่วมขัง
หลายพื้นที่ประชาชนกลับเข้าที่พักปิดศูนย์อพยพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
เหลือแค่นครศรีธรรมราชที่ยังมีผู้อพยพออกจากพื้นที่ประมาณสักห้าอำเภอได้
ก็ใช้ศูนย์อพยพเป็นที่พักพิง แปด จุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คนที่ยังอยู่ในศูนย์อพยพนะคะ ครับ